สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะครับของปีนี้แน่นอนครับในค่ำคืนนี้หลายคนมีแผนจะไปเฉลิมฉลองตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลางเพราะว่าลมหนาวก็เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะดูดเอาความชื้นออกไปเอาความร้อนออกไปเอาฝนออกไปแต่ว่าบางจุดอย่าง
ยังคงต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์สถานการณ์ฟ้าฝนลมหนาวเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้เนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นกระแสลมที่หอบลมหนาวจากจีนเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าก็จะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องครับโดยมีหนึ่งปัจจัยก็คือพายุหนึ่งลูกนะครับที่ตอนนี้กำลังค่อยๆเคลื่อนที่จากฟิลิปปินส์ครับเคลื่อนตรงมาแถ
ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาแน่นอนครับภาคกลางก็มีโอกาสได้เจอ
อุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาด้วยนะครับ
ภาคเหนือจากการตรวจสอบตลอดสัปดาห์
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๓๐๔๐ของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิบนยอดดอยประมาณหนึ่งองศาเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีสานเช่นเดียวกันนะครับยอดภูอยู่ที่ประมาณสามองศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนอุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ
ภาคกลางครับพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบ องศานะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะมีลมแรงนะครับ

อุณหภูมิเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาต่ำสุดเนี่ยนะครับ
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรฝนก็ตกบ้างเล็กน้อยครับ

เพราะว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ

โอกาสที่จะเจออากาศหนาวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศา
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบองศานะครับ
ส่วนฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมินั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
คนที่ร่างกายอ่อนแออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
ขอให้มีความสุขกับช่วงเข้าดาวน์ปีใหม่ในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ